การการสู้รบระหว่างอิสราเอลแล้วก็กองกำลังฮามาสคุณผู้ชมตอนนี้ เนี่ยมีความน่าเป็นกังวล ว่าความขัดแย้งมันเริ่มจะขยับขยายแล้วเพราะมันมีการ ปะทะกันระหว่างฐานอิสราเอล กับฮิสบอลเลาะห์ของฝั่งเลบานอนเนี่ยเริ่มปะทะกันแล้วทางเหนือนะคุณผู้ชมฮะ ในขณะที่บริเวณฉนวนกาซาตอนนี้ยังไม่ได้มีการโจมอา ค่ะ อืม อืมค่ะฮะ ตีภาค
เครื่องเนี่ย บางคนนะคุณผู้ชมฮะ ถึงขนาดก้มลงไปกราบแผ่นดินครับนี่ฮะ อืมนี่พี่
ด้วยความตื้นตันใจจริง
ในที่สุดก็กลับถึงมาตุภูมิครับ
แรงงานล็อตนี้เนี่ยแจ้งแจ้งเดินทางกลับมาหนึ่งร้อยสี่สิบคน
แต่ว่ามียกเลิกยกเลิกไปคนหนึ่งนะ
แล้วใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนที่กลับมาเป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยสามสิบหก คน
เป็นผู้หญิงสามคนแล้วก็มีผู้ป่วยสามคนด้วย
มีคนหนึ่งที่มีไข้สูงคุณผู้ชม
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลทันที
หนึ่งในแรงงานไทยที่ก้มลงไปกราบเนี่ยคุณ
คุณนิทัศน์พันธศรีหนองคายครับ
เขาบอกว่าเขาทำงานทางตอนเหนือติดชายแดนเลบานอนเลย
แล้วช่วงวันที่เก้าตุลาคมที่มีการทิ้งระเบิดต่อเนื่อง
แล้วก็มันหนักสุดคือช่วงระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม
โดยกลุ่มฮามาสอันนี้จากคำบอกเล่าของคุณนิทัศน์นะ
เขาบอกว่ากลุ่มฮามาสกราดยิง

ก็เลยขอนายจ้างว่าผมขอกลับไทยดีกว่า

ตามนอกพื้นที่ก็ออกออกนอกห้องไม่ได้นะครับเพราะว่า

มันไม่ไหวแล้วไม่ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็ขอนายจ้างมาว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้

ว่าอย่างนี้ผมอยู่อย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้

พี่นิทัศน์เนี่ยอยู่ใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
ล็อตที่มาที่สนามบินดอนเมืองนะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนที่ท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิครับ

นี่บรรยากาศชื่นมื้นครับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวก็มารอต้อนรับกัน
มีตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เปิดเผยว่าพวกเขาได้ไปศึกษาแบบทวิภาคีระดับปวส สาขาพืชไทยอิสราเอลเป็นเวลา สิบ เดือน
จริงกำหนดจะกลับเนี่ยปีหน้านะคุณผู้ชมปีหกเจ็ดเดือนมิถุนายน
แต่ครอบครัวเขาก็แจ้งมาบอกเฮ้ยกลับเถอะ ถ้ากลับได้ก็กลับนะ
พวกเขาก็เลยแจ้งขอเดินทางกลับครับ
นักศึกษาเนี่ยไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน แต่ว่ากลับมา เจ็ด คน
ประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับ

แต่ผู้ปกครองให้กลับมาบ้านครับ ผู้

เป็นห่วงเลยครับ เพราะกลัวสถานการณ์มันบานปลายครับ

ที่รัฐเนี่ย จ้างเหมาลำมาบินจากเทลอาวีฟไปถึงดูไบเพราะว่าใช้เวลาแค่
ซึ่งจะสามารถลำเลียงคนไทยได้มากขึ้น

ภายในปลายเดือนนี้หรือเร็วกว่านั้นครับคุณผู้ชม